ดูอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ร้อยเอ็ดนะฮะอันนี้ก็ต้องไปคลี่คลายคดีเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับหมอลำสาวคนนี้
เพราะว่าไปเจอเป็นศพอยู่ในคลองนะฮะแถวคูเมืองในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด
คือก็สภาพก็ขึ้นอืดแล้วอะ แล้วมันก็มีเรื่องลี้ลับอาถรรพ์เพิ่มเติมเข้ามาอีก
เดี๋ยวจะให้ดูนะเดี๋ยวท่านผู้ชมช่วยกันดูด้วย เพราะตอนที่กู้ภัยเข้ามาทำงานต่อจากการชันสูตรของเจ้าหน้าที่เนี่ย
เขาก็ต้องนำร่างเนี่ยใส่โรงเย็น ค่ะ เขาก็เอาโทรศัพท์มือถือเนี่ยมาวางเอาไว้เพื่อจะบันทึกการทำงานของเขาด้วย
ยืนยันว่าตั้งเอาไว้อย่างดี มีลงมีเหล็กอะไรทับไว้อย่างเรียบร้อย เอ๊ะอยู่ดีๆเนี่ยทำไมกล้องเนี่ย มันกดต่ำเหมือนเหมือนถูกกดก้มลงมาได้ ค่ะ อืม
ไหลหรือเปล่าอ่าเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูเอาเรื่องทางคดีก่อนนี่นะฮะมีคนแจ้งเหตุว่าเจอศพเนี่ยลอยขึ้นอืดอยู่ในคลองตรงนี้นะครับ
นี่คือคลองคูเมืองในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะฮะ เป็นศพของผู้หญิงนะครับลอยคว่ำหน้าอยู่นะฮะ
สวมเสื้อแขนยาวสีดำ กางเกงขายาวสีเทา แล้วก็สะพายกระเป๋าผ้าสีดำนะครับ
ตรวจสอบในกระเป๋าเนี่ยมีเงินสดอยู่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ มีมือถือหนึ่งเครื่องแล้วก็มีกุญแจบ้านด้วย
มีบัตรประชาชนนะครับ ระบุชื่อนางสาววันดี สถานอาจอายุ สี่สิบ ปี
พอตรวจสอบไปเนี่ยพบว่าเธอเป็นนักร้องประจำวงหมอลำคณะหนึ่งในจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ
นี่หลังจากที่กู้ภัยเนี่ยนำร่างขึ้นมานะครับก็ประสานแพทย์ที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ด
แล้วก็ชุดพิสูจน์หลักฐานแล้วก็ตำรวจเนี่ยให้มาตรวจสอบนะครับ
ทีนี้คำถามก็คือว่าเธอมาเสียชีวิตตรงนี้ได้ยังไง
ทุกผู้ชมครับคุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ก็ไปที่คลองคู่เมืองนะฮะจุดที่เจอศพนะครับ
ได้คุยกับชาวบ้านในพื้นที่นี่คือพี่หน่องนะพี่หน่อง
พี่หน่องเนี่ยบอกว่ามีคนหาปลาไปเจอศพลอยน้ำมาช่วง สัปดาห์ที่ผ่านมานะ เจอศพลอยน้ำมาเมื่อวานนี้นะฮะ
แต่ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยแถวนี้ไม่มีเหตุทะเลาะวิวาสอะไรเลยนะพี่หน่องบอกนะครับ
ไม่รู้เหมือนกันว่าผู้ตายเนี่ยมาเสียชีวิตอยู่ในคลองได้ยังไง
แต่ถ้าจะเอาเรื่องแปลกเรื่องอาถรรพ์เนี่ย
แถวจุดเจอศพเนี่ยจะมีสารสารเจ้าปู่ด่าน
ไม่รู้ว่าจะเป็นอาถรรพ์หรือเปล่านี่สารตรงนี้นะฮะ
เพราะส่วนใหญ่คนที่จมน้ำในคลองเนี่ย
มักจะโผล่ขึ้นมาตรงนี้แทบทุกราย
ไม่ได้โผล่แบบรอดนะแบบเสียชีวิตนะฮะ

เมาเหล่าไหมครับ ตะกี้กับยูนี่ครับศพหนึ่งนี่

ถ้าย้อนไปตรงนู้นเลยฮะยี่สิบวันก่อนได้อะ
เห็นคนเอากล่องขนาดใหญ่มาโยนทิ้งคลองตรงนี้นะครับ

อาจจะเป็นขยะก็ได้อาจจะเป็นเศษอาหาร
ของเหลือใช้อะไรก็ได้นะครับ
เพราะว่าคลองแถวนี้มีคนเอาของมาทิ้งเป็นประจำอยู่แล้วนะฮะ

แต่ก็คิดว่าอาจจะไม่เกี่ยวกับศพหรอก ไม่วันที่เกิดเหตุน่ะวันที่เอา เขาบอกให้ฟังว่าเมื่อคืนนี่เห็น คือคนเอากล้องมาถิงประมาณจะสิบสี่สิบห้าเมื่อเลยพากันลืมไปว่าเออเขาเอากล้องเอาอย่างมาถิงสินะนึกว่าถ้าก็จะเอาสากไก่เอาอย่างมาถิงเนาะไม่ได้สนใจ ก็เป็นข้อมูลทางคดี
บอกเนี่ยท่านผู้ชมช่วยกันดูหน่อยนะฮะคุณอรัชพรก็ต้องช่วยดูด้วยนะ เรื่องอย่างนี้เนี่ยต้องให้คุณ ค่ะ
รเท่านั้น ในการวิเคราะห์นี่พี่กู้ภัยชื่อพี่วันดี เขาก็กำลังจะนำร่าง ไม่ใช่เหรอคะ
ผู้ตายเนี่ย บรรจุใส่โรงเย็นนะฮะ โอ้แล้วพี่เขาก็ ไอพี่เขาชื่อวันดีจริงใช่ไหมเนี่ย

ผู้ตายชื่อนางสาววันดีเหมือนกัน

เสร็จเรียบร้อยแล้วนะไปชนะสูตรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็บรรจุใส่โรงเย็นนะฮะ

อุ๋ยจังหวะตกนี่คือจังหวะมือถือแบบ

ต้องตอนที่นำใส่เสร็จปุ๊บ

คุณวันดีเสียชีวิตก็ต้องแสดงความเสียใจ

เสียงก็เงียบสงัดเชีย

ถ่ายภาพบันทึกการทำงานอยู่ดี
กล้องมันกดต่ำอย่างนี้ได้ยังไง
มันล่วงอันนี้กล้องมันล่วงจริง
แล้วไว้ในตะก้าไงพี่อุ๋ยมันไม่ได้เป็นฐานวางที่มันจะแบบไม่ไหลไม่ลื่นอะ

เห็นอย่างนี้พี่วันดีก็ชักจะแบบใจคอไม่ดี
นี่เห็นไหมเห็นไหมแกเริ่มใจคอไม่ดีแกจุดทูบดีกว่า

จุดไม่ติดนี่เห็นไหม

มันหมดไหนขอดูอีกทีมันหมดหรือเปล่า
พี่ก็อินเทนอะเครื่องของเนี่ย นี่นี่นี่นี่

จะจะบอกกล่าวขอเข้ามากันซะหน่อย
กลางวันแสกจุดไม่ติด
แก๊สมันหมด แก๊สมันหมดพี่อุ๋ย
แกก็เลยเอ๊ะ ผู้ตายเขาก็น่าจะเสียชีวิตมาหลายวันขึ้นอืดแล้วหรือว่าจะหิว
ไม่ได้กินอะไรมาหลายวัน ก็เลยไปซื้อหมูปิ้งกับส้มตำเนี่ย
เอามา ให้ทาน ก็จุดทูบไหว้ข้างโรงเย็น
ตรงติดไหมคะทูบติดอ่ะเห็นมั้ยมันจุดติด
นี่เห็นไหม แกก็เลยวิเคราะห์บอกหรือจะเป็นเรื่องของตัวตายตัวแทน
คลองแถวนี้คนตายบ่อย คลองที่ไหนก็มีคนเสียชีวิตเหมือนกันแหละ
มันเป็นน้ำอะ อะพี่ดูตะกร้าพี่ดูตะกร้าก่อนอะ เนี่ยเราก็อย่างเงี้ยรัชพรเนี่ย
นี่เห็นไหมนี่นี่พี่เขาวางอย่างนี้ แล้วพี่ดูโอกาสเลื่อนมันก็มีเห็นไหมล่ะ
มันแทบไม่มี มันมีเหล็กยันไว้ด้วยเห็นไหมใช้คำว่าแทบไม่มี เลยเหรอ
ว่ามันจะกดต่ำลงมาได้ยังไง พี่อุ๋ยดูนะไอ้ที่เขาวางยันไว้คือกันไกลใช่ปะ
แล้วกันไกลเนี่ยมันเบากว่ามือถือจังหวะน้ำหนักที่มันกดมันก็สไลด์ลงไปได้
พี่วันดีช่วยผมหน่อยพี่วันดีต้องช่วยผมหน่อยบอกอรัชพรเขาหน่อย
มันก็ตั้งอยู่ท่าเก่าเลยเหรอครับ อ๋อมันตั้งท่าเก่า อ๋อภาพมันหาย แต่ว่าภาพมันไปครับ บ่ภาพคือจังกล้องมันมันไปเองนะครับ อ๋อมันขยับเอง

ก็เลยคิดว่ายังไงครับ ผมตอนแรกผมก็บ่ได้เบิ่ง จนผมเฮ็ดหยังเรียบร้อย ผมก็เลยย่างกลับ ผมก็เลยเปิดเบิ่ง เอ้ากูอยู่ผู้เดียวกูบ่มีผู้ใดไปเฮ็ดอีหยังของ อืม
อ่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ

ให้ดูอีกทีก็แล้วกันตอนพี่เขาปิดโลง

มันลักษณะเหมือนแบบกล้องมันสไลด์ลงอะไรอย่างเงี้ย
เอาเอาเรื่องทางคดีต่อกันแล้วกัน

ทางญาติของผู้ตายวันนี้ก็มาที่หน่วยกู้ภัยอโศกนะฮะ
เพื่อมารอรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนานะครับ
ให้ข้อมูลบอกว่าผู้ตายเนี่ยชื่อนางสาววันดีนะฮะ
ไม่มีพ่อแม่นะครับพ่อแม่เสียชีวิตไปหมดแล้ว
ปัจจุบันก็เป็นแดนเซอร์รับจ้างเต้นตามงานหมอลำทั่วไป
แล้วก็จะไปขายปลาทูอยู่ที่มุกดาหาร
แต่ที่มาเสียชีวิตเนี่ยคือที่ ร้อยเอ็ดนะฮะ อ่า
ก็ล่าสุดเนี่ยเพิ่งติดต่อกันเนี่ยเขากลับมาที่บ้านเนี่ย
เมื่อมีนาคมแล้วติดต่อไม่ได้อีกเลย
รู้ว่าย้ายมาอยู่ที่ร้อยเอ็ดค่ะอ่า
ก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกจนกระทั่งเนี่ยฮะเสียชีวิตแล้วก็มีคนแจ้งเหตุมา
แต่ว่าเพิ่นไปขายเอ่อขายขายปลาทู
อยู่มุกดาหารครับผม ครับผม แขปลาทูอยู่มุกดาหาร อันที่ว่าเป็นแดนเซอร์อยู่หมอลำนี่แมันแมันแท้บ่เพิ่นเคยเฮ็ดบ่ อ่าก็เคยเห็นครับ
จะกลับไปเพราะก็มีงานเทศกาล

เขาเดินมาแถวนี้หรือว่ามาอะไรยังไงแถวนี้แล้วก็จมคลองไปอะในย่านแถวนี้นะ ท่านผู้ชมบอกต้องให้อาจารย์ออสช่วยพิสูจน์ไหม

ไม่ได้เป็นอาจารย์แบบด้านนี้ค่ะ
เป็นผู้ประกาศข่าวเหมือนเดิมดีกว่าเนาะ